มาดูเหตุล่อซื้อยาบ้าที่ฉะเชิงเซานะครับ
จากล่อซื้อแล้วยังต้องไล่ล่าผู้ค้าอีกด้วยนะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับช่วงจังหวะล้อมจับผู้ค้ายาเสพติดนะครับ
โดยชุดปราบปรามยาเสพติดฉะเชิงเซา

รถเก๋งของนายสารวุฒิโกมาสถิตหรือว่านายบิวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
หลังจากที่เจ้าหน้าที่วางแผนล่อซื้อยาบ้าห้าสิบเมตร
และเมื่อสบโอกาสนะครับจึงปิดล้อมไล่ล่า
สามารถจับกลุ่มได้พร้อมยาบ้า

แล้วก็ผู้สื่อข่าวนักข่าวของเราก็อยู่

เหตุการณ์เกิดบนถนนสายพนมสารคามปราจีนบุรี
ตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ

ก็คือนายคมสรรสุภาพหรือว่านายบอยอายุ ยี่สิบเก้า ปี

ได้ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลโคกไทย
อำเภอศรีมโหสดจังหวัดปราจีนบุรีครับ
นี่แหละฮะจังหวะเข้าไปจับกลุ่มเหมือนกันนะครับ
ระหว่างทางตำรวจได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรูปภัณฑ์
การแต่งตัวของนายบอยจนสามารถบุกเข้าไปจับตัวได้
ขณะที่นั่งนอนพักอยู่ภายในบ้านพัก
จากการตรวจค้นพบยาบ้าอีก เก้าสิบห้า เม็ด

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ